อีกหนึ่งความเชื่อของนักประดาน้ำอย่างพวกคุณที่คุณเชื่อกันเหลือเกินคือพรายน้ำ คืออะไรพรายน้ำเนี่ย
พายน้ำในในทะเลมันจะเป็นสีเขียวๆครับเป็นเวลาเวลากลางคืนเวลาระบบ

ใช่ครับเวลาเราโบกมือไปเนี่ยมันจะเป็นน้ำเขียวเป็นแบบแพลงต้อนขึ้นมา

ก็คือวิญญาณสัมภเวสีเนี่ยเขาจะมากับพายน้ำเนี่ยบางทีมาเป็นรูปเลย
มาเป็นรูปแบบรูปคนอย่างนี้ครับอยู่ใต้น้ำ
ยน้ำมารวมตัวกันเป็นรูปคนเลยใช่
ใช่ครับเราไหว้ทำการหาอย่างนี้บางทีเราเหลือกไปเห็นด้านข้าง เดี๋ยวนะฮะ
พลายน้ำกับผีพลายเนี่ยเหมือนกันไหม

ไม่เหมือนนะพลายน้ำคือพลายน้ำที่เป็นสีเขียว
ขียวเหมือนแพลงต้อนที่บอกมารวมตัวกันก็คือวิญญาณเข้ามา

คนที่เจอบ่อยสุดฉันว่าเก่งต้องเคยเจอ

ก็คือมีอยู่เคสหนึ่งก็คือผมไปค้นหาตอนกลางคืน
แล้วผมมาลงเป็นบัดดี้กันไป

แต่ผมเหมือนค้นหาอยู่

ก็คือตรงนั้นมันเป็นตัวตายตัวแทน
ที่เพื่อนผมมาไปเล่นน้ำ
ก่อนหน้านั้นก็มีคนไปเล่นน้ำแล้วก็จมหายไป

เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคุณเองเนี่ยนะฮะเวลาเจอเหตุการณ์แปลกๆหรือเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเนี่ยนะครับ
ซินซือเองก็เลยทำธงให้คุณสองธง

ครับคือธงเชิญวิญญาณครับ

อาจารย์บอกว่าเราได้แต่ศพเข้ามาแต่วิญญาณเขายังไม่ไปผุดไป เกิด ไม่ได้ มา

ก็เลยต้องมีธงนำวิญญาณจะเป็นสีดำ

ก็คือเวลาเราค้นหาเสร็จปุ๊บในน้ำเนี่ย
ก่อนเราค้นหาเราก็เอาธงตัวนี้ไปปัก

ว่าเรามาทำงานเนี่ยให้เปิดที่เปิดทางแล้วก็ให้วิญญาณคนที่ตาย

ให้มาสิงสถิตอยู่ที่ทงนี้ก่อน
แล้ว เวลา เราเจอร่างเขาแล้วขึ้นมาจากน้ำแล้วปุ๊บจะไม่ พากลับ

อันนี้ธงของเจ้าพ่อสมุทรดำ

ก็คือเป็นสารเจ้าที่เก่าแก่ของศรีราชา

แล้วก็คือต้องเท้าความตอน
คือพวกผมไปขอใช้น้ำเลขขานสมุดดำ

ผมก็อยากได้องค์ท่านมาคุ้มครองพวกเราตอนทำงาน
ประธานทงดำน้ำให้ผมสักผืน
เพื่อจะทำการคุ้มครองนักดำน้ำ

จะได้ไม่มีอะไรมาเล่นเราตอนกลางคืน

มีปฏิหารเกิดขึ้นกับทงสองทงนี้บ้างไหมฮะ

เราก็ค้นหายังไงก็หาไม่เจอ

ก็ให้คนไปเอาที่สมาคม
แล้วก็มาทำการปัก

คุณลืมเอาธงสองธงนี้ไปเมื่อไหร่

ผมถามนิดนึงธงเชิญวิญญาณที่คุณนำมาในวันนี้
ทงนี้ใช้มาแล้วกี่ศพ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคืนนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เลย

ที่ผมไหว้เนี่ยคือจะจุดทูปไหว้ตลอด
แล้วพี่ตุ้ยอะแต่พี่ตุ้ยไม่ไม่จุดทูปไหว้

จะไม่เจอศพ คุณจุดธูปไหว้ธงสองธงนี้ไม่ได้ ผมได้ก็ยกมือไหว้อย่างเดียว เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผมจุดธูปไหว้นะ ให้ ยกมือ เพราะอะไร

ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ไม่รู้ ไม่ได้รู้สึกไปเองใช่ไหม
แสดงว่าอยู่ที่ดวงใครดวงนี้น่าจะสื่อสารกับพวกเขาได้ คุณกำลังจะบอกว่าธงเนี้ยเขาก็เลือกคนใช้เขาเหมือนกัน หา เป็นไปได้ครับ เป็น
ไม่ได้ครับ แต่เห็นบอกตอนนี้คุณตีน้อยเองโกอินเตอร์
ดำตรงเนี้ยมาตั้งนานแล้วดำไม่
วางสายเคเบิลเนี่ย วางสายเคเบิลมานานแล้ว

เขาก็บอกเออลองไปทำงานไหมไปดำสายเคเบิลอะไรเงี้ย
ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากมาเลเซียครับ อ๋อ

ทั้งสองท่านได้มีโอกาสไปร่วมงานเมืองนอกเมืองนาเขาไหม

แต่ตอนนี้ของผมส่วนใหญ่จะเน้นอยู่ในประเทศ

ก็ อาจจะมีงานขูดเพียงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้า

คุณมาช่วยเหลือคนเยอะอย่างนี้

ของเนี้ยคือเราเราปฏิญาณตนไว้ว่า

เรียนกับมนุษย์กบที่ทหารเรือนะ อืม
แล้วเราก็ต้องทำงานตรงนี้จนฝ่าแบบเราร่างกายเราไม่ไหว
ของผมทางบ้านเขาก็เข้าใจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เคยมีไหมที่แบบอุบัติเหตุตอนที่พี่ลงไปดำน้ำแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอด

ก็มีอยู่เคสหนึ่งที่ว่าผมไป
อันนี้เมียไม่รู้นะพูดจะรู้ในวันนี้แหละ คือ
คือผมไปทำงานขูดเพียงใต้ท้องเรือ

ผมก็ดูว่าออกไปหน่อยมันแสงก็จะเหลือง
ผมก็เลยว่าอะเดี๋ยวทำต่ออีกหน่อย
แต่พอขูดไปได้สองทีความเอกใจ รีบออก
รีบออกจากใต้ท้องเรือใต้ท้องเรือมันจะใหญ่จะกว้างมากอะรีบออก
มาพอรีบออกมาเสร็จมาดูเกตก
ตกคือถ้าคุณอยู่ตรงนั้นคือ

แน่นอน ใช่ ก็คือยังไม่เคยบอกเมียพี่มีไหม มีครับ
ผมก็มีเหตุการณ์ที่ว่าไปดำศพที่หน้าเกาะสีชังนะ

บอกเมียนะ ไม่ได้บอกครับตก
ตกนั่งร้านแล้วตัวเอง จมลงไปใต้น้ำใต้ท้องเรือแต่มันลงไปข้างล่าง
แต่ผมวันนั้นผมไปดำคือไปดำแล้วประสบการณ์ผมยังน้อยไงมุดเข้าไปใต้ท้องเรือ
แล้วชุดที่ผมใส่คือมันไม่ดีไงคือมันชำรุดอะครับ
คือเวลาดำไปเนี่ยอากาศอะ มันพองเอง ตัวเราก็ติดใต้ท้องเรือแล้ว
แล้วอากาศเราที่เราหายใจคือมันตกมันตกขีดแดงแล้วไง

ก็คือตัวมันติดกับตะแกงน้ำมันดูดไงเพราะช่องเรือใหญ่ตัวเราก็ไปติด

ติดเราก็พยายามแบบว่ากดลมออกปลดสลักกดลมออก
แล้วค่อยออกมาด้านข้างแล้วขึ้นมาด้านข้างเกือบไม่ทันเหมือนกันครับ
เคสนั้นคือครับ ใช่ คือเรียกว่าเกือบตาย

ก็มีเคสหนึ่งคือเขาไปหาปลาแล้วเขาก็วางดางกักดางก็คือไม่ให้ปลามันมันผ่าน
แล้วทีนี้ก็เขาก็ลงไปหาปลาแล้วทีนี้เกิดเหมือนตะคิวกิน

ใช่เขาก็ ไปทั้งนี่เลยก็คือจมจมไปต่อหน้าเพื่อนเลย
แล้วเขาก็ขอชุดประดาน้ำตอนนั้นก็ประมาณ สามสี่ทุ่ม
แล้ววันนั้นก็เป็นวันวาเลนไทย
ผมก็เลยแบบเออว่าจะพาแฟนไปไหว้พระผมก็เลยคุยกับแฟนว่า เราไม่ได้ไปทำบุญกับที่วัด
เราไปทำบุญที่นี่ก็ได้มันก็ทำบุญเหมือนกัน

ก็ไปเขาก็ไปนั่งอยู่ขอบปากบ่อ แล้วผมก็ทำการประกอบชุดลงไป อืม
ลงไปอีกประมาณสามคนแล้วทีเนี้ยชุดอุปกรณ์ผมอะที่ซื้อมาเองด้วยด้วยเงินเก็บเงินของตัวเองซื้อ อืม
ก็มันไม่ค่อยดีมันก็จะเป็นอย่างที่พี่ตีน้อยบอกว่าลมมันจะเข้าตลอด
ใช่ไหมครับผมก็เลยทำการปลดวาวใต้น้ำ
ผมก็ปลดวาล์วปลดวาล์วใต้น้ำเสร็จปุ๊บ ผมก็ทำการค้นหาทีเนี้ย ผมก็ใส่ตะกั่ว
ตะกั่วที่นั้นมันมัน ลูกนึงมันเกือบโลผมก็ ใช่ครับผมก็ใส่ ประมาณ สามสี่ ลูก เพื่อ ให้ถ่วงตัวเองใช่ผมก็ทำการค้นหาทีนี้ผมมาไปตัวผมมาไปติดอยู่กับดาง มันก็ติดลุง นาง ดางกักป่า ถ่วง แปดขีดนะครับ ประมาณแปดขีด เพื่อไม่ให้มันถ่วงมันถ่วงเอาไว้ อืม เพื่อ ถ่วงดาง คืออะไรฮะ ที่ตัก
ใช่ ใช่ผมก็ตัวผมมาไปติดแล้วคอแท้งอะมันก็ไปติด ก็คือไม่มีใครช่วยผม นะที่เขาวางไว้นะ

แท้งนี้ไว้อย่างนี้คุณก็ไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ผมก็เลยปลดอุปกรณ์ออก
ช่วงจังหวัดผมหลุดออกมาแล้วผมก็ประกอบทีนี้ผมทำการขึ้น
ขึ้นขึ้นบนผิวน้ำช่วงจังหวะที่ผมขึ้นอะผมจะตีฟินขึ้นทีนี้ผมลืมเอาวา

ก็ดิ่งลง ใช่ก็คือมันก็ ดึงตัวผมมาลงพอดึงตัวผมลงปุ๊บ คือตอนนั้นมันเหมือนหายใจ โอ้ เพราะเรามีตะกัว
ก็มีองค์เจ้าพ่อสมุทรดำแล้วก็องค์เปอร์เซ็นโจซือ
แล้วคุณทำยังไงตอนนั้นพอคุณดำดิ่งลงไปตอนนั้น

ผมก็เลยตัดสินใจปลดตะกัว
ตะกัวเพื่อปล่อยของหนักออก

ถ้าช่วงจังหวะขึ้นมาโผล่ขึ้นพ้นน้ำปุ๊บก็เจอ

ใช่ผมก็บอกว่าตัวอ่อนคือแบบไม่ไหวแล้วคือแบบช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ก็เป็นเป็นอะไรที่แบบต้องทุ่มเทอะ
ผมคิดว่าถ้าไม่มีพวกผมทำแล้วใครจะทำ
ของทีมกู้ภัยสมุทรดำมูลนิธิสว่างประทีปศรีราชานะครับ

หัวหน้าทีมก่อนเลยนะฮะคุณตีน้อยขอบคุณนะครับ

คุณตุ้ยนะฮะขอบคุณครับ
รวมถึงรุ่นใหม่ไฟแรงนะฮะคุณเก่งครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะมีเรื่องราวมาเชื่อ
อย่าลบหลู่หรือว่าของดีทีเด็ดอะไรนะครับ

ส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรงใน

วันนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ